คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่าด้วยมวยคู่ที่ สาม กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ไฟล์ชนะ สี่สิบ ไฟล์
เสมอสามไฟล์และแพ้สิบห้าไฟล์ครับ
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบหก ไฟล์ชนะ ห้าสิบห้า ไฟล์
เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบ ไฟต์ครับ
มันไม่ได้ลดลงเลยครับมาครับคู่นี้ หกสิบเอ็ด กิโลกรัม
ในคู่ที่สามของรายการ นักชกในมุมน้ำเงินครับ

นักชกจากอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
วัย ยี่สิบสาม ปี นายณัฐวุฒิชัยเพศครับ

ล่าสุดมาแพ้คะแนนเพชรใหม่สอสัญโยที่นี่ครับ

นายปาริชาติศรีกระหวันครับ
จากเดชอุดมอุบลราชธานี ยี่สิบสี่ ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร
ล่าสุดชนะคะแนนแชมป์ฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับ

ถุงเงินนั้นได้ลอยกว่าแล้วครับ
มอบถุงเงินมาให้กับทีมงานนั้น
สรรสร้างเลยครับ เอาละครับ

ประเดิมที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

รูปร่างนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ

ล่างก่อนแล้วตบด้วยฮุกซ้าย เพชรสร้างบ้านโยกหาเหลี่ยมหาจังหวะอยู่ครับ
เงินพยายามจะเบียดเข้ามา จะเล่นงานฐานล่าง
โอ้โหเพชรสร้างบ้านพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
ดูครับแม่ จังหวะขยับฮุกซ้ายครับไม่ถึงครับสายตาดีครับ
สร้างบ้านและลงล่างเลยครับถุงเงิน
เพชรสร้างบ้านสร้างฟอร์มได้ดีครับ
โยกขยับมาวางด้วยขวานี่ครับพยายามจะเน้นไปที่ช่วงล่างครับ
โอ้โหเช็คช่วงล่างของเพชรสร้างบ้านตลอดเลยครับถุงเงิน
พับนอกพับในครับ
แล้วซ้ายนั้นทำลายจังหวะของเพชรสร้างบ้าน
เกี่ยวแล้วปักด้วยศอกเลยครับ
นี่นะครับมวยเก่าด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้โห สายนั้นทำลายจังหวะ
แล้วเติมด้วยแข้งหนึ่งสองครับถุงเงิน
มีลูกทีบสลับครับเพชรสร้างบ้าน

ช่วงครับพยายามกระแทกซ้ายถีบซ้าย
เคาะไว้แล้วฟันด้วยศอกขวาครับเพชรสร้างบ้าน

เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อครับ
คู่ที่สามของรายการครับเพชรสร้างบ้าน

กับถุงเงินอบตท่าสาราในมุมน้ำเงินครับ
เสือใต้ครับเจอกับสิงห์อีสาน
นี่ครับแห่ซ้ายครับแล้วลงล่าง
จังหวะสาดด้วยแข้งซ้ายของทางด้านถุงเงิน
จังหวะเกี่ยวครับดูครับเกี่ยวแล้วนี่ครับ
ดึงจังหวะนิดหนึ่งครับแล้วปักด้วยศอกแหวกกาดเข้าไป
มาเลยครับ ยกแรกผ่านไปครับ
ที่สำคัญมีแผลแตกเข็มละ หนึ่งพัน บาทครับ
ว่ากันต่อครับยกที่สองถุงเงินเบียด
แล้วครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวา เสียบด้วยเขาขวา

เบียดเข้ามาเพชรสร้างบ้านพยายามจะเน้นที่ซ้ายหน้า

เพชรสร้างบ้านต้องบอกว่าทำได้ดีครับ ภาษามวยบอกว่า
วางแต่ละดอกแต่ละทีนี่เนียนตาเลยครับ โอ้ยต่อยหมัดหนึ่งสอง
ถุงเงินเบียดเข้ามา นี่ก็เป็นมวยที่ผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งครับ
ด้านเพชรสร้างบ้านกระแทกซ้ายเบิ้ลเข้ามา ขอยันครับ
ไม่มีอาการครับ ขยับเบียดต่อทันที
ซ้ายหน้าของ ซ้ายหน้าของเพชรสร้างบ้านเจอขวาของถุงเงินแล้วครับ
คนละดอกคนละที
ตรงแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายหน้า จิ้มลำตัวเลยครับ
ล้วงลำตัวอีกทีอะครับเจอแข้งสวนเข้ามา โอ้โหฟันกับแข้งแรกกันแล้วครับ
เงินเข้าบายันครับพยายามจะเบียดเข้ามามีลูกทีมนำ
ขยับ โอ้พยายามจะเล่นงานด้วยหมัดฮุกซ้ายเหมือนกันครับ
ถุงเงินแล้วศอกซ้าย เป็นเกียร์คาหน้า สวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับ
เพชรสร้างบ้านเจอถีบกระเด็นกระดอน เป้าหมายหลักอยู่ที่ต้นขาซ้ายของ
เพชรสร้างบ้านแล้วครับ ถีบซ้ายครับ หมดยกครับ
โชว์วันเสาร์ครับเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็แจ้งงดออกอากาศในช่วงเดือนตุลาคมครับ

ต้องบอกว่าเป็นเสาแรกของเดือนพฤศจิกายน
แล้วก็ทางทีมงานนั้น

เราจะจัดหนักให้เลยครับ

จังหวะศอกล็อกในถุงเงินเสียบด้วยซ้าย
นะครับเกมเปิดมากยิ่งขึ้นครับในช่วงยกที่สาม

แทงซ้ายวัดระยะวางด้วยแข้งซ้ายหน้า

ซ้ายหน้าของถุงเงินก็มีดีครับ
สร้างบ้านพยายามจะใช้เหลี่ยม

หมัดขวาเลยครับ โยขยับวางด้วยซ้ายหน้าคืนดูครับ
เป็นการชิงจังหวะครับ คนละดอกคนละที
พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเจอถีบ

อกคนละทีเลยครับ ครับดูครับปักหลักกันกลางเวทีครับ

พยายามจะวางซ้ายสวยครับเพชรสร้างบ้านซ้ายอีกแล้ว
เงินเบียดเข้ามาวางซ้ายหน้าเจอเกี่ยวแล้วเททิ้ง
ไม่ถอยครับปักหลัก

พยายามจะเบียด เกาะในครับ ดูแล้วไม่เล่นด้วยเลยครับวงใน
เพชรสร้างบ้านพยายามจะผลักออกมาเจอเขี่ยไปที่พับใน
โยกมาเจอเสียบซ้ายเลยครับมาครับ
เจอหมัดเข่าเจอเข่าแข้งเจอแข้งครับ
พยายามจะเบียดเข้ามาแล้วทิ้งด้วยมัดขวาเสียบด้วยซ้าย
ถุงเงินอาศัยลูกขยันแล้วครับ
เพชรสร้างบ้านวางขวาเจอเกี่ยวแล้วพยายามตัดล่าง
นี่ครับ จังหวะความเก่า
ครับ พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับแม่
หมัดหนึ่งสองบริเวณลำตัวสลับและเสียบด้วยเขาขวา
เอาละครับถุงเงินมาเป็นชุดเหมือนกัน
เดินขยับถีบนำเข้ามาก่อนอีกแล้วครับ

ครับ พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมวยมนตรี

เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกนี่แหละครับ

แล้วดูครับมวยเลยมันแบบนี้ครับ

เจอแข้งซ้ายของถุงเงินสวนคืนเข้ามา
ถุงเงินก็ไม่ถอยครับขยับค้ำไว้แล้ววางด้วยแข้งหวดกันทีต่อทีครับ
ดูครับจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่างแล้ว เติมด้วยเข่าอีกทีครับ โอ้โห
อ่าลูกนี้นั้นต้องบอกว่าต้องชื่นชมถุงเงินแหละครับไม่มีซ้ำไม่มีเติมครับ
จังหวะที่คู่ต่อสู้นั้นเสียเปรียบนี่คือกีฬาของลูกผู้ชายนะครับ
อย่างที่ตามนโยบายของบริษัทเอเชียไฟติ้งครับเราทำมวยไทยให้เป็นกีฬาที่ทั่วโลกนั้น
ดูได้ดูง่ายดูเป็น นะครับแล้วก็พยายามจะส่งเสริมมวยไทยให้โกอินเตอร์
ให้เป็นกีฬายอดนิยมที่ทั่วโลกให้การยอมรับครับไม่แน่นะครับ
อนาคตอาจจะเห็นมวยไทยไปอยู่ในโอลิมปิกก็ได้ครับ
คือความใฝ่ฝันของคนไทยแล้วครับว่ากันต่อยกที่สี่ครับ
เข้ามาโอ้โหเจอเข่าเอาละครับวงในของถุงเงิน
เล็งครับพยายามจะใช้วงในครับถุงเงิน วางด้วยซ้ายหลุดครับ
วางขวาคืน จังหวะเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนของถุงเงิน
อ้าวแล้วครับนี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่างของเพชรสร้างบ้าน
กเลยครับ โอ้โหนี่ครับอ่าบิดเหลี่ยมนิดหนึ่งครับ
เพชรสร้างบ้านเร่งเลยครับเสียบด้วยเข่าซ้าย
ตีด้วยซ้าย โอ้โหมาแล้วครับ
บริเวณศีรษะของ ถุงเงิน บริเวณหน้าผากทางด้านซ้ายครับ
จังหวะปิดเหลี่ยมกระแทกซ้ายค้ำไว้เพชรบ้านหัวซ้ายหัวซ้าย
ถุงเงินเกาะในฟันด้วยศอกซ้ายเลยครับ เอาละครับดูครับ
เสียบซ้ายตีซ้าย แม่คุณทีผมทีครับอยู่ที่ความชัดเจนครับ อ่า พยายาม
จะเล่นเกมแล้วครับถุงเงินเบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาล็อกใน
เพชรสร้างบ้านพยายามจะเด้งด้วยเขาซ้าย
แยกมา วางด้วยแข้งขนาบเข้าไปครับ
เพชรสร้างบ้านแกยัดเอ้า แทงเลยครับเงินแทงซ้ายจิ้มลำตัว
ฟันด้วยศอกคืน โอ้โห วาง

ถุงเงินเสียบซ้ายแลกกันสนุกเหลือเกินครับ
กรรมการพยายามจะลากมากลางเวทีครับ
ตั้งต้นใหม่ ขยับวนออกมาครับนี่ครับ
ไม่ได้หนีนะครับแต่วนออกซ้ายออกขวาครับ
เพชรสามารถวางซ้ายเงินคืน ซ้ายอีกที

นิดเนียนเนียนเลยครับ จังหวะเคลื่อนตัวช้าของถุงเงินครับเจอเบิ้ลแข้งครับมาครับตัวหมดยกที่สี่ครับ

ผ่านไปสี่ยกอ้าวดูครับ
ดูครับแผลค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ
โอ้โหบริเวณหน้าผากแล้วครับ

ที่ศอกขวาของเพชรสร้างบ้านครับ

พยายามจะซัดกันทีต่อทีแต่เจอเหลี่ยมครับ

ได้เลือดทันทีเลยครับศอกขวาของเพชรสร้างบ้าน

แย่ซ้ายเติมขวาแย่ขวาเติมซ้ายครับ

โอ้โห บาดแผลไม่เป็นไรครับนอกเหนือจากชกมันชกสนุกมีแผลแตกแบบนี้
ทางไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับเรามีแจกครับเข็มละ หนึ่งพัน บาท
หารสองครับแบ่งครึ่งครับคนทำได้ครึ่งหนึ่งคนโดนกระทำก็ได้คนละครึ่งเหมือนกัน

ครับ ยกสุดท้ายครับยกที่ห้า
ริงครับถุงเงินเบียดเข้ามา ตัดล่างแล้ววางแข้งซ้ายวางแข้ง
ขวา อยากจะเบียดมาเสียบซ้ายเพชรสร้างบ้านไม่หนีเลยครับ
จังหวะวางแข้งเจอตัดล่างโอ้แล้วเล่นงานบริเวณลำตัว
ถุงเงินล็อกในตี ตี ตี
แม่ทางด้านเพชรสร้างบ้านก็พยายามจะโต้ครับ เลือกคืนเลือกโต้
ขยับมาสลับแทงขวาเพชรสร้างบ้านเกาะในเสียบซ้ายเลยครับถุงเงิน

วางแข้งเจอหมัด อ่า เป็นงาน

ลำตัวเจอแค่ซ้ายประมาณเล่นงานด้วยหมัดขวาสวนโอ้ยล็อกใน
ตีตี ตีโอ้ยมาเป็นชุดนะครับ
ถุงเงิน โอ้ยพยายามจะเบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าซ้ายล็อกในตี โอ้ยเอาละครับพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาโอ้ยแล้วเจอเสียบถุงเงินเบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายเสียบขวา

ถุงเงินเล่นงานบริเวณลำตัวเสียบขวา

หมัดสวนเลยครับ

ถุงเงินเบียดเข้ามาแล้วเสียบ

อ่าโอ้แล้วเจอหมัดหนึ่งสอง

โอ้โหยกนี้อะไรเกิดขึ้นครับ

ครบห้ายกครับท่านผู้ชมครับกับคู่ที่สามของ
โอ้โหดุเดือดครับ

จนถึงวินาทีสุดท้ายครับ
ถ้าละครั้งไม่ตีก็ลุยกันต่อเลยครับดูครับจังหวะสาดแข้งเบิ้ลเข้าใส่ครับของทางด้าน
เพชรสร้างบ้าน มาดูครับจังหวะเกี่ยวแล้วเสียบครับ
ทำมาดีตลอดครับแต่ยกสุดท้ายนี่ครับ
โหนเอาไว้ครับแต่ไม่อยู่ขยับจิ้มลำตัว
เจอซ้ายหน้าจิ้มลำตัวอีกแล้วครับ
โอ้โหเน้นที่หมัดพยายามจะใช้จังหวะฝีมือวนออกซ้ายออกขวาครับ
โอ้ดูครับเกาะในดุเดือดแบบนี้ผลจะออกอย่างไรเลยครับไปบนเวทีครับ
เอาละครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า It's
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter คนละ ห้าพัน บาท Blue and red corner got five thousand baht each. Ladies and gentlemen, after five rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, Blue corner, ถุงเงินอบต.
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนรองคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้า
กับรายการ มวยไทยไฟเตอร์ ไทยรัฐ